คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันเรื่องฮือฮาในโลกโซเชียลกันหน่อยดีกว่า
หลายคนเห็นภาพแบบราชินีเพลงลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์
เป็นชุดลายเสือกลับมาอีกครั้ง
ขยี้ตาอีกทีเอ๊ะแม่พึ่งหรือเปล่า
มองอีกทีเหมือนกับลูกชายแม่พึ่ง
น้องเพชร ตบเข่าฉาดคุณผู้ชมค่ะน้องเพชรพุ่มพวง แล้วคืออย่างนี้มันเหมือนมาก ภาพ
อย่างเงี้ยมันเหมาะมาก
ว่าพี่เพชรแล้วกันเพราะว่าพี่เพชรโตกว่า
ชรบ้างอะไรบ้างนะคะแล้วแต่กันไม่เหมือนตรงไหนปากกามาวงคุณผู้ชมดูเอาไว้ทุกจุด

อย่างพี่เพชรพุ่มพวงนะคะจัดให้มีน
รักแฟนเพลงของแม่พึ่งที่เรียกร้องกันมา
บอกว่าอยากเห็นลูกชายเนี่ย

ปกติเราเห็นพี่เพชรร้องเพลง

ลูกไม้ตกใต้ต้นแต่อยากเห็นลีลาการแบบ

อยากดูเรียกเลยว่าจึ้ง
แฟนเพลงที่คิดถึงแม่พึ่งฮือฮากันมาก

พี่เพชรเขาจะเล่นโคปได้เหมือนเท่าแม่แบบนี้นะคะ

เสียงบอกเลยว่าเห็นภาพแล้วหายคิดถึงแม่พึ่งเหมือนกัน

พี่ปัดเนี่ยเป็นเจ้าของธุรกิจร้านเช่าชุด

ช่างทำผมด้วยแถมเป็นสไตลิตให้รายการดังมาแล้วมาก
และที่สำคัญพี่ปัดคนนี้นะเขาคือฟังดีนะ
ใช่เลยแล้วพี่ปัดเขาจัดชุดเสือชุดในตำนานของแม่พึ่งที่ใส่ขึ้นโชว์ที่โรงแรมดุสิตค่ะคุณผู้ชม
คือสมัยนั้นย้อนไปถ้าไม่ดังจริงนะไม่ได้ขึ้นนะ
แล้วสมัยนั้นเนี่ยวงการลูกทุ่งเนี่ยแทบไม่ได้มาขึ้นเวทีในโรงแรมดูสิตกันเลยคุณผู้ชม
ถือว่าเป็นเวทีประวัติศาสตร์ที่นักร้องลูกทุ่งเนี่ยได้จัดคอนเสิร์ตที่โรงแรมดุสิตเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ
ต้องมาแปลงโฉมให้ลูกชายแม่พึ่งทั้งที
ชุดลายเสือเท่านั้นจ้ะแม่

เหมือนแม่พึ่งมาเองแล้วดูพี่เพชรเขาร้องเพลงด้วย
หลงมองเขานะคุณจะหาทางกลับบ้านไม่เจอขอโลเค